ฝันแรก เลย เอ่อฝันแรกอยากเป็นหมอแต่เชื่อไหมว่าพี่เคยเขียนเรียงความ ที่ จำได้
แล้วก็เนี่ยกูถามคำถามนี้แต่พี่ไม่ได้ตอบพี่อยากเป็นหมอ

มดดำไม่ใช่คนเสือกนะ แต่มดดำเป็นคนสารแหน่
อยากรู้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่ใช่พี่เป็นคนเสือก ครับ
มันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพี่มองว่าผู้ประกาศข่าวไม่ใช่ชีวิตพี่
คือถ้าพูดต่อหน้าผมนะ สื่อเป็นสื่อกลางได้แต่เป็นคนกลางไม่ได้ ครับ
ผมจะยกนิ้วให้ด้วย ให้เลย ให้มาเลย

คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย กรรชัยแปลว่าอะไรฮะ? สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร่างทรงนะฮะเจ้าแม่ทับทิม ก็บอกว่า มึงเปลี่ยนชื่อเถอะเพราะว่ามึงเรียนไม่เก่งเปลี่ยนเป็นวุฒิโรจน์
วุฒิการศึกษาโรจน์โชติช่วงชัชวาล ป้าพี่ก็โอเคครับได้งั้นให้เปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนเป็นวุฒิโรธวันรุ่งขึ้นโรงเรียนแม่งไล่พี่ออกเลย
คือเป็นแบบเหมือนแบบ ภูเขาอะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นภูดิต อืม ใช่ ในบัตรประชาชนพี่หนุ่มก็จะชื่อภูดิต ภูดิต ภูดิตกำเนิดพลอย เด็กๆพี่หนุ่มโดนเลี้ยงดูแบบไหนฮะ เป็น เป็นลูกคุณหนูนะ คือที่กล้าพูดแบบนี้ได้เพราะ ว่าที่บ้านพี่คนที่อ่า ครับอืม
บ้านจะเรียกพี่ว่าคุณหนูทุกคน จริงจะไม่เรียกว่าคุณหนุ่มคุณไม่ใช่เรียกพี่คุณหนูก็เป็นเด็กที่แบบถูกตามใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกเรชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยติดเพื่อน จริงเหรอ

ฝันแรกของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยคืออะไรฮะ อยากเป็นอะไร เออ เออเออเออฝันแรกเลยเอาฝันแรกเลย ที่ จำได้ ฝันหมายถึงอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย โตขึ้นมาจากเด็กๆเล็กโต ขึ้นมาอยากเป็นอะไรเหรอฮะ ฝันแรก เลย เอ่อฝันแรกอยากเป็นหมอแ ต่เชื่อไหมว่าพี่เคยเขียนเรียงความ หมอ
แล้วก็เนี่ยกูถามคำถามเนี้ยแต่พี่ไม่ได้ตอบว่าพี่อยากเป็นหมอพี่ เขียนว่าพี่อยากเป็นโจร อ่า หนุ่มห้าร้อยเหรอเนี่ย ไม่ไม่รู้พี่ก็งงคือ แต่มันคือเรื่องจริงนะพี่เคยเขียนแบบนี้ว่าพี่พี่อยากเป็นโจรพี่ก็ไม่รู้เพราะอะไรคือถ้าย้อนกลับไปพี่ว่าตอนเด็กๆพี่อาจจะชอบดูหนังจีนหรือพี่ชอบ ผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วเกเรขนาดไหนครับพี่หนุ่มเด็ก
เกเรมากก็ไล่ตีกันตลอด

เลว เป็นเด็กเรียนไม่ดีเลย
ไม่ดีเพราะไม่ตั้งใจหรือว่าไม่ดีเพราะหัวไม่ดี

เวลาฟังอะไรเราไม่ค่อยเข้าใจ ชอบเข้าใจเอาเอง

อะไรแบบนี้ก็เลยไม่รู้ผัวดีหรือไม่ดีไงแต่ว่าพี่ว่าแต่พี่พี่ว่า
ฟังอะไรใครพูดบางทีมันไม่เข้าหัวเราอะ
ต้องบอกอย่างนี้ตัวพี่เองได้โอกาสกับทางช่องสาม

ต้องยอมรับเลยตัวพี่เองเนี่ยเล่นละครกับช่องสามมาตั้งแต่แรกเลย
นะฮะนี่คือโอกาสครั้งแรกที่ได้รับกับทั้งสาม
โอกาสครั้งที่สอง นะฮะก็เป็นโอกาสจากช่องสาม อืม
คือทางคุณไก่วรายุทธ์นี่แหละเป็นคนมอบบทบาทพิธีกรให้พี่
ก่อนในดาวล้านดวงเป็นไงบ้าง โอ้โหว่าเล่นละครแข็งเหมือนสากแล้วไอ้นี่มัน คือไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมัน
เป็นแกนในของสากอีกทีอะคือไม่ได้เลย คือมัน คนที่เล่นละครมาแล้วมาเป็นพิธีกรเนี่ยมันยาก มันยากเพราะว่า
สเต็ปมันต่างกัน คือมันเหมือนกับเรามีความ เขาเรียกอะไรอะ ยังไงฮะ
เรามีความถนัดในการเล่นละครแล้วจำบทละครแต่พอเป็นพิธีกร
มันกลายเป็นอีกแบบหนึ่งคือพอเราเล่นละครแล้วเราจะต้องอ่านสคริปต์
แล้วเหมือนว่าเราจะต้องจำสคริปต์ให้ได้อะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นต้อง จำสคริปต์ให้ได้ไง โอ้โ ห อ่าเข้าใจฮะ
ถูกไหมมันไหลไปเรื่อยๆแต่ด้วยความที่มันมันเล่นละครมาจนมันมันชินอะ
เราก็จะพูดแบบแข็งๆออกไปอะ ก็เออเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเออเป็นยังไง เช่น
เออนะครับคืออะไรอย่างเงี้ยคือมันดูงงๆอะมันไม่ใช่ตัวเราอะท้อมากเลยนะ ครับ
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมีโอกาสไปทำรายการอื่นต่อเนื่อง มันพอเราไปอยู่โดยที่เราไม่ได้อยู่ในดาวล้านดวงปุ๊บ
มันปรับตัวเองเลย ให้เป็นตัวเราเองมากขึ้น
โหนกระแสก็เริ่มมาจาก passion ของตัวเองที่อยากจะมีรายการ talk talk อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
คือ เอาจริงๆมันเริ่มมาจากการที่พี่เป็นคนชอบเสือก
พี่หนุ่มขี้เสือกเลยเหรอ เสือกมากพี่ว่าพี่เสือกมากกว่ามดดำ
มดดำไม่ใช่คนเสือกนะ แต่มดดำเป็นคนสารแนอยากรู้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ไม่ใช่พี่เป็นคนเสือก มันไม่เหมือนกันนะ เออคือคืออยากรู้อะ
อยากรู้มัน เกิดอะไรวะมันเป็นยังไงมันเพราะอะไร แล้วความเสือกก็อยากจะถามด้วยไง อา ครับ อา
ก็ถามว่าทำไมเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นวะบอกหน่อยดิบอกหน่อย
คือเป็นคนแบบนี้ ด้วยท่าทีที่แบบเป็นคนบันเทิงด้วยใช่ไหมเวลาถามไถ่เนี่ยมันจะคือ
มันก็เลยดู soft มันก็เลยดูน่ารัก คืออันนั้นเป็นผลพลอยได้ อันนั้นเป็นผลพลอยได้จริงๆคือ คือต้องบอกก่อนว่าใน ในจังหวะ
Talk แต่พี่ไม่มีโอกาส talk เลยนะ จุดเปลี่ยนในชีวิตอีกอันหนึ่งเลยก็คือ เจ้านายที่ช่องสามเนี่ยแหละ เรียกพี่ไปคุย อ่า อ่า
อยากจะให้พี่เนี่ยได้ลองเป็นผู้ประกาศข่าวดู ซึ่งซึ่งวันนั้นเราทำทำโหนกระแสแล้วไง โอ้โหวันนั้นเหมือนแบบฟ้าถล่มมาก โอ้โห โอ้โห
คือ เอ่อก็ผมยังขอตัดสินใจก่อนนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกตกใจ แล้ว เราไม่อยากทำ ครับ
ไม่อยากทำเลยเหรอ ไม่อยากทำเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเสือกไง
เป็นคนเสือกคือเราชอบที่จะรู้เรื่องชาวบ้านแต่เราไม่อยากเอาเรื่องชาวบ้านมาเล่าให้คนอื่นฟัง
เข้าใจละ อ่า มันต่างกันนะ การเป็นผู้ประกาศคือการเอาเรื่องคนอื่นมานั่งเล่ามานั่งอ่านมานั่งพูด
เพราะฉะนั้นพี่มองว่าผู้ประกาศข่าวไม่ใช่ชีวิตพี่สุดท้ายก็ กลับไปนั่งคิดจนกระทั่งได้คำตอบมาอันหนึ่งก็คือ ครับ
การเป็นผู้ประกาศข่าวของช่องสามเนี่ย จริง ๆ แล้วต้องบอกเลยว่า มันเหมือนคนถูกลอตเตอรี่เหมือนกันนะ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าพี่เชื่อว่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะอยากจะไปนั่งตรงนั้น อยากจะไปนั่งเป็นผู้ประกาศตรงนั้นแหละแล้วเป็นผู้
โอกาสที่เป็นข่าวหลักของช่องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าโอเคในเมื่อมันเหมือนเราถูกลอตเตอรี่อะ ทำไมเราจะถีบมันทิ้งออกไปล่ะโอกาสเนี้ย ครับ
เพราะโอกาสมันไม่ได้เข้ามาได้ง่ายๆนะถ้าพี่ปฏิเสธครั้งนี้ไปแล้วก็ไม่รู้เลยว่าโอกาสครั้งนี้แบบนี้มันจะมาอีกเมื่อไหร่
หรือมันอาจทั้งชีวิตพี่อาจจะไม่มีอีกเลยก็ได้ ถูกไหมฮะ ค่ะ อ่า
พี่ก็เลยตัดสินใจโอเคครับผมจะอ่าน
บางคนก็บอกว่าไม่ใช่คนข่าวก็ไม่รู้จะนิยามว่าอะไร

ไปจับเรื่องของ

แต่พี่ทำรายการโหนกระแสเป็น Hard Talk

แต่บังเอิญว่าแม่ของแพรวา คุณแม่

อยากให้คุณหนุ่มเนี่ยเป็นสะพานให้

เจรจาเบื้องต้นกับทางผู้เสียหาย
พี่ก็บอกว่าพี่ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกจนกว่า
จนกว่าทางคุณแม่แพรวาหรือน้องแพรวาเนี่ย
จะต้องมีเงินไปซัพพอร์ตพวกเขา
เพราะคนพวกนี้เนี่ยเขาลำบาก

คุณแม่ต้องหาเงินมาเยียวยาพวกเขา

เพราะผมกำลังขอเงินจากเขา

เป็นสื่อกลางได้แต่เป็นคนกลางไม่ได้

สารมวลชนมันต้องมีจริยธรรม

โดยที่มันไม่ได้เหนือบ่าฝ่าแรงเราอะ

ผมว่ามันมันคือสิ่งที่มันจะทำให้เราสังคม

หรือไปไปคุยกับครอบครัวแพรวา ครับ

ก็ยังไม่ได้ตังค์แล้วก็ต้องไปบังคับคดีกัน
ไปยึดทรัพย์ไปนู่นนี่ไปอะไรกัน

ผมย้อนกลับไปถามคุณคำเดียวว่า อืม
การเป็นสื่อเป็นคนกลางไม่ได้

โอเค วันนี้ ผมเป็นสถาปนิก

ผมเป็นสถาปนิกแล้วผมเดินออกไปข้างนอกถนน
ผมเห็นรถคันหนึ่งเนี่ยไปชนเด็กคนหนึ่ง
แล้วเด็กเนี่ยล้มปุ๊บอยู่กับพื้นเนี่ย

ผมว่าจริยธรรมความเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน

สื่อเป็นสื่อกลางน่าจะเป็นคนกลางไม่ได้

มันสามารถทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยได้

ผมว่ามันมันเป็นการช่วยเหลือไง โอ้จริง

มันเป็นเรื่องของจริยธรรมความเป็นมนุษย์

มันเป็นแผลเป็นในใจเรา เออมันมันมัน
มันไม่ต่างอะไรกับที่เวลาคนมาด่าเราว่าเราเป็นลูกเมียน้อย

แต่ผมเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเองว่า

เขามีสิทธิ์ที่เขาจะต้องชี้แจงในข้อเท็จจริงของเขาผมถามกลับไปว่าแล้วมันให้อะไรกับ
คืออย่างนี้พี่ก็บอกว่า

หลายคนด่าพี่ว่า มึงเอาขยะมาออกทำไมไอ้ขยะสังคมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ค่ะ
เป็นประเด็นสำคัญที่คนมักจะพูดว่า มันให้อะไรกับสังคมเอาไอ้คู่นี้มาออก
หนึ่งพี่ตอบก่อนเลยว่าวิถีชีวิตพี่เองนะ
คนอื่นพี่ไม่รู้จะคิดยังไงแต่ตัวพี่เอง mindset พี่เองพี่คิดว่า
มนุษย์คือมนุษย์ มนุษย์ไม่ใช่ขยะ คนคือคน คนทุกคนจะดีจะเลวจะชั่วช้า
ไปถึงแบบสุดกู่สุดเท้าขนาดไหนเนี่ย ก็เป็นคนเขามีสิทธิ์ที่เขาจะต้อง ครับ
ชี้แจงในข้อเท็จจริงของเขานี่คือสิทธิมนุษยชนของเขาที่เขาพึงจะมี
ในความเป็นมนุษย์ สุดท้ายแล้วในสิ่งที่คุณตอบออกมา
ประชาชนจะเป็นคนตัดสินคุณเองว่าคุณพูดออกไปเนี่ยมันคือสิ่งที่ผิดหรือถูก
ถ้าคุณพูดผิด คุณก็จะถูกขนานนามว่าเป็นขยะสังคมแบบนี้ต่อไปเรื่อย
สองให้อะไรกับสังคมในการเอาสองคนนี้มาเจอกันเก่งลายพรางกับโป้
ต้องย้อนกลับไปถามว่าสองคนนี้เขามีเพจแฟนเพจของเขาในแต่ละเพจเนี่ย
คนตามเป็นล้าน ถูกไหมฮะ ไอ้ลูกเพจของโป้กับไอ้ลูกเพจของเก่งเนี่ยก็จะตีกันด้วย อืม ใช่ฮะ
เพราะอะไรเพราะหัวงูมันตีกันอยู่ ถ้าเราคิดแค่ว่ามันให้อะไรสังคม
พี่ก็ตอบเลยว่าแล้วคุณเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดเอาไอ้สองคนนี้ มาเจรจากันได้
จับมือกันได้ เรื่องนี้จบ เรื่องนี้จบอะไรตามมา เข้าใจ เข้าใจละ
หางทั้งหมดเนี่ยมันก็จะยุติในการถล่มกันจะเลิกตีเลิกฆ่ากัน
ผมถามกลับไปว่าแล้วมันให้อะไรกับสังคมไหมอย่างเงี้ย ก็ต้องให้ถูกไหม ให้สิ
แล้วอะไรคือไม่ให้กับสังคม มันอยู่ที่มุมมองว่าคุณจะเลือกเสพแบบไหน